มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเข้าไปที่สารเจ้าปุดจ้อ
ในจังหวัดภูเก็ตนะคะเข้าไปอุ้มองค์พระออกมา
อุ้มมาหลายองค์เลยนะคะเอากลับบ้านไป
แต่กล้องวงจรปิดในศาลเจ้ามีไงคะจับภาพได้ชัดเจน
ตามไปสอบถามเขาที่บ้านถามว่าทำไปทำไม
เขาบอกว่าไม่ได้ขโมยอยากจะเอามาบูชาที่บ้าน
แต่คุณแม่เขาก็ออกมาพูดนะบอกว่าต้องขอโทษแทนด้วย
เพราะว่าลูกชายมีอาการทางจิตก็เลยก่อเหตุแบบนี้ลงไปนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปมีสี่คลิปด้วยกันนะคะ
ตามมุมต่างระบุข้อความแบบนี้บอกขโมยมาอีกแล้วครับ
รอบนี้ลักพระในอามปุดจ้ออามนี่ก็คือสารเจ้านะคะ
เอาไปห้าองค์มีผู้ร่วมขบวนการสองคน
ใครพบเห็นบุคคลแจ้งเบาะแสได้ครับ
หลังมีการโพสต์คลิปนี้ออกไปมีคนแสดงความคิดเห็นมากค่ะ
เป็นการประนามบอกว่าไม่ละอายชั่วไม่กลัวบาปเลยเนาะ
นายเทียรวุฒิศรีตุลารักษ์ประธานศาลเจ้าเปิดเผยว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นตอนเช้านะคะ
ทราบเรื่องช่วงบ่ายเดินทางไปแจ้งความที่โรงพักภูเก็ตค่ะ
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวและล่าสุดเช้าเมื่อวานนี้
ผู้ก่อเหตุพร้อมคุณแม่ติดต่อนำองค์พระมาคืนทั้งหมดที่สารเจ้า
ครบห้าองค์และเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ
พนักงานพนักงานสอบสวนได้สอบถามเบื้องต้น
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบอยนะคะเป็นนามสมมุติอายุประมาณสามสิบเจ็ดปี
พอพูดคุยกับเขาเขาก็รับสารภาพค่ะ
แต่ไม่ได้เจตนาที่จะขโมยไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือเอาไปขายนะคะ
ต้องการเพียงองค์พระเอาไปไว้ที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
และอยากจะหายจากอาการป่วย

ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปแค่ไปบูชาไปตั้งหิ้งเฉยๆครับ
ไม่ได้จะตั้งใจจะขโมยอะไรแต่ตั้งใจจะมาคืน
ทราบว่าเราเองก็รักษาตัวอยู่
ใช่ครับผมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับฝ่ายจิตเวช
ผมไม่คิดจะลักขโมยแต่ว่าแค่เอาไปไว้บนหน้าพระ
แล้วก็จะเอามาคืน

คุณแม่ผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งเดินทางมากับลูกชายด้วยเนี่ย
บอกว่าเดิมทีลูกชายเป็นคนดีนะทำมาหากินตามปกติเลย
ไม่เคยมีนิสัยลักขโมยแต่มาประสบปัญหาชีวิตหลายด้าน
ทำให้มีอาการทางจิตอยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่นะคะ
ตอนนี้ต้องทานยาสามเดือนต้องกินยาตลอดเลยทำงานก็ไม่ได้นะคะก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยหาย
ออกจากบ้านบ่อยๆจนมาเจอว่ามาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะซึ่งต้องขอโทษสังคมที่ตัวเองเนี่ยดูแลลูกได้ไม่ดี
และอยากขอความเห็นใจไม่อยากให้ซ้ำเติมลูกชายนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ป่วยอยู่มีอาการทางจิตอยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงของพนักงานสอบสวนนะคะ
รวมไปถึงตรวจสอบอาการป่วยเกี่ยวกับจิตเวชของผู้ก่อเหตุด้วย
เรื่องนี้มีความสัมพันธ์มีความสำคัญนะคะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการพิจารณาการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยค่ะ ครับ